คุณผู้ชมครับอีกเหตุการณ์ที่จังหวัดตราดนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา
แต่ว่าตอนที่ไปเจอนั้นยังคงมีอาการสลึมสลือนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ
คือทางตำรวจนั้นไปตรวจสอบนะฮะจุดเกิดเหตุเป็นห้องเช่าห้องหนึ่งครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะ พอไปตรวจสอบในห้องนอนปรากฏไปเจอผู้ตายครับ
ชื่อว่าคุณสรรญานรพันธ์อายุสามสิบแปดปีเสียชีวิตอยู่บนเตียง
และที่บริเวณใบหน้าพี่กระเต็นคุณผู้ชมมีคราบอาเจียนเต็มใบหน้า
แต่ว่าไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายคุณผู้ชมเห็นนี้ไหมฮะ
คือใกล้เนี่ยนะครับนอกจากทางมันเป็นคล้ายมันเป็นหมูกระทะใช่ไหม
ชุดหมูกระทะมีแก้วเหล้าสองใบเนี่ยบริเวณนั้นคือมีแฟนผู้ตายเป็นชาวกัมพูชา
อายุสี่สิบสองปีนอนหายใจรวยรินอาการสลึมสลือมีคราบอาเจียนที่ใบหน้าเช่นกัน
คือเขาก็นอนเหมือนตาลอยนะถ้าดูจากภาพตรงนี้เขานอนอยู่ข้างเลยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าเจอมีหมูกระทะใช่ไหมครับ
หมูกระทะมีแก้วเหล้าเนี่ยไปเจอยาแก้แพ้แก้หวัดเนี่ยนะครับ
ก็ทราบข้อมูลว่าผู้ตายนั้นเป็นหวัดอยู่ก็เลยมียาชุดนี้
เดี๋ยวทางตำรวจนั้นต้องรอให้ทางแฟนนุ่มชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับ
เรียกว่าได้สติก่อนนะฮะแล้วก็ ค่อยสอบสวนกัน ค่ะ
ขณะที่นายจ้างของหนุ่มกัมพูชานะครับชื่อว่าคุณเสกสรรเนี่ย
เป็นคนเจอศพคนแรกบอกว่าลูกน้องคนนี้ทำงานด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้วครับ
ไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดวันนี้จะมารับลูกน้องไปทำงานที่จันทบุรี
เห็นรองเท้าวางหน้าห้องได้ยินเสียงแอร์เปิดอยู่
เรียกยังไงก็ไม่ออกมาก็เลยตัดสินใจนะครับเจาะประตูเปิดเข้าไปนะ
เห็นลูกน้องนอนอยู่ไม่พูดอะไรกอดแฟนตัวเองอยู่พอไปจับตัวผู้หญิง
ปรากฏว่าผู้หญิงเสียชีวิตแล้วก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในทันทีฮะ
กระดิกอะไรถามว่าอินฆ่าลูกสาวเขาป่ะเนี่ย มันก็เลยจับมันแข็งแข็ง
ผมให้เม้งอะบอกไอ้เม้งโทรตำรวจเลย ตอนเราเข้าไปเจอเขาเขาทำอะไร เขาฟัมหน้าอยู่แล้วผู้ชายนอนอยู่ข้างแล้วแบบจะลุกมาแล้วแทบไม่มีแรงลุกแล้วก็เอามือเนี่ยรีดแขนข้างซ้ายตัวเอง เขานอนอยู่ข้าง นอนอยู่ข้างนี้พี่ เนี่ยคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้า นะ ค่ะ นะ
ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ